หลังจากที่หลายคนได้เห็นทริปความหวาน

แต่ว่าความรักยังหวานชื่นรื่นรมอยู่จ้า
คือสวยอะ

ถือว่ามีความรักแล้วก็ทำให้หน้าตาผุดผ่องมากขึ้น
เขาบอกว่าปลื้มจนยิ้มไม่หยุดแล้วล่ะสำหรับไอซ์อภิษดา
หลังจากเจ้าตัวแพ็คกระเป๋าไปท่องทริปยุโรป

ชื่อว่านุ่มแม็กชายานินนั่นเอง
ไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วเห็นภาพในไอจีกันแล้ว
หลายคนคงเห็นนะคะ อย่างทุกคนเนี่ยคงอิจฉา

เขาบอกเลยว่าภาพในไอจีก็น่ารักแล้ว

จะน่ารักกว่าขนาดไหนในความประทับใจของหนุ่ม

เขาบอกว่าไปเที่ยวกับแม็กซ์เป็นปีที่สามแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้พิเศษกว่าปีไหน
เป็นพิเศษยังไงเขาดูแลดีอะไรยังไง

ว่าไปงานนี้มันทำให้เราแบบ
รู้สึกรักมากขึ้น
เพราะว่าแบบมันเห็นถึงความแบบดูแลเอาใจใส่จริง
ในกระเป๋าเขาขออะไรก็จะมีให้
มีรูปเดชมียาดมมีผ้าเย็น
มีกระดาษทิชชู่ แอลกอฮอลเช็ดเข้าห้องน้ำ
มีสำหรับทิชชู่ผู้หญิงที่โอ้โหคือมีให้หมดในกระเป๋าใบเดียว
ยิ้มเขายิ้มหน้าบานอยู่แล้วแบบทำไมดีใจอ๋อแล้วเขาก็แบบ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้ว่าแบบการที่เรา ขอบคุณเขาในไอจี
หรือแบบลงรูปคู่อะไรอย่างนี้มันมีค่าสำหรับเขา
เอาจริงเลยนะห้าสิบห้าสิบค่ะ
บางวันก็รู้สึกว่าเออก็พร้อมแล้ว
แต่พอบางวันก็รู้สึกว่าจริงการที่เรายังไม่ได้แต่ง
แต่เรามีชีวิตความรักที่ดีมันก็ไม่แตกต่างกับการแต่งนะ
นี่ไปทริปยุโรปจริงปะเนี่ยพกทิชชู่ผ้าเย็นยาดม
เอาจริง น้องคุณคือแบบว่าเป็นทริปที่หวานมากนะ
แล้วเขาเข้าใจกันดีด้วย ไม่ใช่แค่ความหวานคุณเนี่ย
เขาบอกเลยว่าความเผ็ดความแซ่บจัดจ้านก็มีไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ
ดูภาพเอาเองแล้วจะร้องว่าอะไรดี
เขาบอกว่าดูหุ่นแล้วก็เออไม่รู้จะอุทานเป็นคำไหนดี
เขาบอกว่าจัดเต็มเลยนะคะกับบิกินี่สวย

แล้วไงใครนะคะว่าแต่ว่าหนุ่มแม็กซ์เนี่ย
แคร์ไหมถ้าเกิดว่าแฟนตัวเองเซ็กซี่เบอร์นี้นะจ๊ะ
สิดิฉันว่าไม่แคร์หรอกเพราะว่าเขาถ่ายรูปคู่กันไง
ซี่แต่มีคนเคียงข้างจบป่ะ
ทุกรูปที่ลงไอจีที่มีคนชมว่าสวยนะ

สวยเวอร์เพอร์เฟคปรบมือ
เมื่อกี้ยังพูดกันอยู่เลยถ้าเราสองคนเนี่ยทำผมแบบไอซ์แบบเปียกเนี่ยจะรอดไหม
วันไหนถ้าคุณมาสายแล้วสระผมมาคุณก็อ้างได้ว่าเนี่ยแฟชั่นตามไอซ์อภิษฎา
แฟชั่นที่ทันกันด้วยนะคะคุณผู้ชมผมเปียก